เริ่มกันที่อเล็กซ์อันบอลอันคุสิงห์นะคะ
นักแข่งรถฟอร์มูล่าวันลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ
ก็ได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองครั้งสำคัญนะคะ
เมื่อ เรสบูเรซิ่ง ทีมที่เคยสร้างเซบาสเตียนเวสเทลนะคะ
เป็นแชมป์โลกสี่สมัยซ้อนมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม
เห็นความสามารถค่ะแล้วก็เลื่อนให้อังบอลนะคะ
ขึ้นมาเป็นนักขับของทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของปี สองพันสิบเก้า
กับแม็กแฟสเตปเพนนะคะโดยจะสลับคั่วกับปีแอร์แกสลี่
นักแข่งชาวฝรั่งเศสที่จะลงไปขับให้กับทีมโตโรรอสโซอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยอัลบอลในวัย ยี่สิบสาม ปีก็เพิ่งจะขึ้นมาขับ เอฟ วัน เป็นฤดูกาลแรกนะคะ
ทำผลงานให้กับโตโรโซลูกทีมของเรดบูลได้อย่างคงเส้นคงวาค่ะ
สิบสอง สนามที่ผ่านมาสามารถเก็บไป สิบหก คะแนนด้วยกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ
เรดบูลก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าจะดูผลงานของอัลบอนในช่วงเก้าสนามที่เหลือ
โดยเริ่มตั้งแต่สนามต่อไปที่จะแข่งขันกันที่เบลเยียม สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนนี้นะคะ
ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอล เอส เอ็ม เอ วอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ
วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะที่เกาหลีใต้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทุกนัดนะคะ